คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเกิดเหตุประทึกขึ้นนะครับ
ในตลาดพนัฐนิคมที่ชนบุรีเพราะว่าเกิดไฟลุกไหม้
และเหตุการณ์นี้ทำให้คุณยายเจ้าของร้านทอง
ซึ่งคาดว่าน่าจะหลบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
ปรากฏว่าคุณยายหนีออกไปไหนไม่ได้ฮะ
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาห้องน้ำนะครับ
นี่ฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระงับเหตุ

มันมีทั้งอาคารพาณิชย์อะไรปลูกติดกันเยอะมากนะครับ

ลุกไหม้อาคารสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
อยู่ในตลาดพนัฐนิคมถนนศรีกุญชร
ตำบลพนัฐนิคมอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสี่ครับ
โดยเพลิงลุกไหม้รุนแรงแล้วก็มีร้านทองเล็กที่ สิบหก
ถูกเพลิงลุกไหม้ด้วยรถดับเพลิงจำนวนสิบห้าคัน
ระดมฉีดน้ำใช้เวลาในการดับเพลิงคุณสามชั่วโมงฮะ
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะฮะ
แล้วก็วอดทั้งสามคูหาคือเจ้าหน้าที่พยายามไม่ให้เพลิง
มันลุกลามไปติดคูหาอื่นด้วยนะครับ
หลังเพลิงสงบเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบฮะ
พบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพอยู่ในสภาพที่น่าสลดใจ
เพราะว่าร่างถูกไฟคลอกจนไหม้เกรียมนะครับ
นั่นก็คือคุณยายทัศนีสิริวัฒนาโกอายุ แปดสิบเจ็ด ปี
ตอนที่เกิดเหตุแล้วก็หนีไปไหนไม่ได้นะครับ

เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถตรวจสอบถึงความเสียหายได้
ทีนี้ได้มีการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์
ก็เป็นแม่ค้าในตลาดนี่แหละครับแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้
คือจะมาเปิดร้านแต่เช้ามืดนะคุณนะ
พอมาถึงกำลังจะตั้งร้านขายของเห็นเพลิงมันลุกไหม้
รีบตะโกนบอกชาวบ้านชาวช่องพ่อค้าแม่ค้า

บอกให้ออกมาออกมาไฟกำลังลุกไหม้นะครับ

ปรากฏว่าไฟโหมกระหน่ำแล้วก็รถดับเพลิงก็มาทันทีนะครับ

แต่ว่าร้านทองที่มีคุณยายเจ้าของร้าน
เสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าไฟไหม้หนึ่งคูหา
แล้วก็มันถึงจะลามมาถึงคูหาที่๒

เนื่องจากเป็นอาคารที่เก่าแก่มากแล้วนะครับ

ต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานภาคสองเข้ามาตรวจสอบ

ให้มีคนเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับ